คุณผู้ชมที่จังหวัดน่านนะคะมีคดีที่ผู้หญิงคนนึงถูกทุบหัวจนเลือดเนี่ยไหลนองเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แล้วค่ะ
ตำรวจใช้เวลาทำงานเนี่ยสัปดาห์กว่าเกือบสองสัปดาห์
จนสุดท้ายจับคนร้ายได้เป็นน้องสามีคนตายกับเพื่อน
ฝั่งนั้นปฏิเสธอย่างเดียวเลยว่าผู้ตายหกล้มหัวฟาดพื้นจนเสียชีวิตเอง
เขาไม่ได้ทำแต่สุดท้ายแล้วตำรวจสามารถออกหมายจับได้
เพราะมีหลักฐานเด็ดศพพูดได้ค่ะศพเป็นคนบอกนะคะ
ดูเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ผู้ตายคือนางสมใจหรือว่านางน้อยนะคะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะเธอถูกฆ่าทุบหัวนอนตายจมกองเลือดอยู่บนที่นอน
ในพื้นที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน มีคนไปพบศพเนี่ยคือสายวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
คุณผู้ชมดูตรงนี้ตรงนี้คือรอยแผลนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นรอยแผลอยู่ที่ใต้สะดือกับที่ศีรษะเนี่ย
เป็นแผลชะกันถูกทุบเลือดไหลนองเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพผ่าชนะสูตรแล้วก็เริ่มออกสืบสวนในทางลึกตามล่าคนร้าย
คดีนี้อย่างที่บอกว่าตำรวจใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ

นายวีรชัยหรือว่านายอิง

และนายธนากรหรือว่านายดอน

แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และมีอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่ได้รับอนุญาต

น้องสามีคนตายปฏิเสธ
บอกว่าผู้ตายอะ หกล้มแล้วตายเอง คือในอิงเล่าบอกว่าเขากับคนตายเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันเพราะคนตายมีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ คือจริงๆตอนแรกเนี่ยก็อยู่กันสามคน ครับ
ก็คือมีพี่ชายเขาพี่สะพ้ายแล้วก็ตัวเขา
ทีนี้พอพี่ชายเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาเองก็ยังอยู่บ้านหลังนี้กับพี่สะพ้ายสองคน
ที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขากับพี่สะพ้ายและเพื่อน
ก็คือในดอนตั้งวงดื่มเหล้ากันหลังบ้าน
และทีนี้พอดื่มกันไปเนี่ยพี่สะพ้ายลุกขึ้นเดิน
คิดว่าคงเมาก็ล้มหัวไปฟาดพื้น

เขากับเพื่อนก็เลยบอกว่าเออพี่ไปโรงพยาบาลเถอะ
แต่ผู้ตายบอกไม่ไปขอกินแค่พาราแล้วจะไปนอน
จนเช้าขึ้นมาเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพี่สะพ้ายไม่ยอมออกจากห้องสักที
เปิดประตูเข้าไปดูอุ้ย เลือดนองเลยตายซะแล้ว
เขาก็เลยแจ้งตำรวจเขานี่แหละคือคนแจ้งตำรวจ
เขายังคงยืนยันว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
แต่ทีนี้ตำรวจตอนที่ฟังไปตำรวจแกล้งเชื่อด้วยนะ
ตำรวจแกล้งเชื่อทั้งที่จริงตำรวจมีหลักฐานเด็ดแล้ว
ไม่อย่างนั้นออกหมายจับไม่ได้เพราะอย่างที่บอกศพพูดได้

ที่คอมันมีรอยบีบค่ะ อ๋อ คือจากผลการชนะสูตรอะค่ะ
นอกจากคอมีรอยบีบมีแผลใต้สะดือและมีแผลชะกันที่ลักษณะเหมือนถูกทุบที่หัวแล้วเนี่ย
หมอเขาเขียนสาเหตุการเสียชีวิตมาเลยว่าน่าจะเกิดจากบาดแผลที่ลำคอ
ร่วมกับการเสียเลือด เท่านั้นยังไม่พอ
ตำรวจไปเจอกล้องวงจรปิดค่ะ เห็นชัดๆเลยว่าในดอนก็คือเพื่อนของน้องสามีคนตาย
นี่คุณผู้ชมดูนะคะในดอนอะ ขี่รถมาที่บ้านของ ในอิงคนเกิดเหตุไหม
อิงขี่นำในดอนขี่ตาม ในดอนตอนขี่มามาชุดหนึ่งค่ะ
แต่ขากลับออกไปอะค่ะเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่ง
เปลี่ยนชุดทำไมอะ ตำรวจแกะรอยตามเส้นทางเลยนะคะ
เปลี่ยนชุดทำลายหลักฐานเพราะขากางเกงมันเปื้อนเลือด
และยังมีวงจรปิดนอกจากวงจรปิดแล้วเนี่ย
ตำรวจนี่คือเฝ้าดูพฤติกรรมเลยเพราะตำรวจเขาปักใจอยู่แล้วว่า
มันไม่น่าใช่อุบัติเหตุเพราะร่องรอยบาดแผลเนี่ยมันไม่ใช่การล้ม
ก็เลยเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของทั้งสองคนก็คือในอิงกับในดอน
ตำรวจบอกว่าโอ้โหพิรุษชัดมาก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งอิงและดอนก็เป็นคนร่าเริงมีน้ำจิตน้ำใจมีงานวัดงานชุมชนที่ไหนออกไปช่วยเขาตลอดเลยแต่พอหลังเกิดเหตุเท่านั้นแหละค่ะเก็บตัวเงียบไม่ออกไปไหนไม่คุยกับใครเลย คือมันพิรุธชัดเจนมากแล้วก็อย่างที่บอก
สิ่งที่ทำให้มั่นใจที่สุดเลยก็คือผลชนสูตรศพ
สาเหตุการเสียชีวิตคือเสียชีวิตจากบาดแผลที่ลำคอร่วมกับเสียเลือดมาก
มีความเป็นไปได้ว่าเกิดจากผู้อื่นทำให้ถึงแก่ความตายมากกว่าหกล้ม
อันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุด
ตำรวจถึงได้เอาหลักฐานทั้งหมดนี้ไปยื่นขอสารอนุมัติหมายจับ

ถึงแม้ว่านายอิงจะให้การปฏิเสธแต่ตำรวจบอกว่า
พยานหลักฐานมันแน่นมาก
เราให้การปฏิเสธแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพยานหลักฐานเรามีผมเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่ที่มีอยู่ว่าเจ้าที่ตำรวจเราได้ดำเนินการรวบรวมอย่างอย่างเต็มที่และนอกจากนี้เราจะต้องเก็บ ดี เอ็น เอ
ก็เก็บสิ่งต่างที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมด
นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะรวบรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เลยต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้พวกเราทราบว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ทีนี้เราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีจังหวัดน่านกับคุณเลิฟ
ระวีการลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็ไม่มีใครอยู่เลยค่ะพยานที่เป็นญาติเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยทุกคนในบ้านหลังนี้ก็คือไม่ว่าจะอิงไม่ว่าจะคนตาย
หรือในดอนเวลาไม่กินเหล้าเป็นคนน่ารักมากเลยนะ
เป็นคนดีด้วย แต่เหล้าเข้าปากทีไร แม่มันน้ำเปลี่ยนนิสัยจริงๆอะค่ะ พี่ทองนี่เป็นยังไง ก็นิสัยดีอยู่ ก็ถ้าว่าบ่กินเหล้าก็ช่วยเหลือหมู่บ้านดีอยู่ ถ้าว่ากิน
เมาก็คือว่า จะอู้บอกให้ รู้เรื่อง จะค่อนข้างเอาเรื่องหน่อยครับครับ จะซับซ้อนซับซ้อนไง อ่า แล้วก็คนตายนี่ใส่ไปแล้ว ไอ้คนตายนี่ก็แต่ก่อนตอนมีผัวเพิ่นอยู่เนาะ ก็คือว่าเพิ่นจะช่วยเหลือหมู่บ้านอยู่ พอดีว่าผัวเพิ่นตาย
พยานอีกคนนึงก็เล่านะคะว่าคนตายปกติไม่ค่อยออกไปไหน

ส่วนน้องสามีคนตายก็ไปมาหาสู่กันบ่อย
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันเลย
ชาวบ้านแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนตายอยู่ตรงนั้น ครับ
ตัวยายแกปกติคือไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วครับ
จะอยู่แต่ในบ้านแต่แต่ส่วนเสียงอะไรพวกเนี้ย

เพราะว่าทางนี้มืดค่ำปุ๊บเราก็จะปิดประตู

แต่ทางนู้นเขาก็เขาก็กินกันอยู่ในบ้าน
ล่าสุดในดอนก็คือเพื่อนของน้องสามีคนตายอะนะคะ

มีการตั้งทนายขอดำเนินการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกมาสู้คดีแล้ว

แต่เขาบอกเขาไม่ขอเปิดเผยข้อมูลบอกพูดกับทนายไปหมดแล้ว
ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกัน
ส่วนนายอิงน้องสามีคนตายเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไง